ขณะที่ทางการเมืองในบ้านเรา
ยังไม่รู้ว่าแนวทางมันจะไปทางไหน
แต่วันนี้มีข่าวขึ้นมาจะว่ากระแสก็ไม่ได้
เพราะเจ้าตัวเขาก็ออกมาบอกแล้วนะครับ

นายทักษิณชินวัฒน์ครับคุณผู้ชมครับ
ประกาศนะครับว่าจะกลับประเทศไทย
วันที่สิบสิงหาคมนี้นะครับ

คุณผู้ชมดูครับตั้งแต่ประมาณสักสายก่อนเที่ยง
เป็นความเคลื่อนไหวจากนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
โพสต์เฟซบุ๊กเป็นรูปคู่ครับ
รูปคู่กับคุณพ่อระบุข้อความว่า
กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของลูกเสมอ
แต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเอง

พ่อจะกลับมาแล้ววันที่สิบสิงหาคมนี้
ที่ท่ากัดสยานานาชาติดอนเมืองครับ

ถ้ารวมครั้งปีนี้คือครั้งที่สาม
เพราะต้องเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทย
ใจของลูกและทุกคนในครอบครัวเราหนักอึ้ง

แต่ก็เคารพการตัดสินใจของพ่อเสมอ
ลูกขอให้บุญรักษานะคะ
ให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัย
ได้มาส่งหลานไปโรงเรียนบ่อย

ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใจดีกับพ่อของลูก
เหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคน
เสมอรักพ่อที่สุดในโลก
จากนั้นนางสาวแพทองทานทิ้งท้ายในโพสต์ดังกล่าวนะครับ
บอกว่าสำหรับพี่น้องที่อ่านถึงตรงนี้

เป็นนายกที่ถูกพูดถึงว่ามีผลงานมากที่สุด
และประสบชะตากรรมถูกกระทำแสนสาหัส

เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจังต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี
แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์

แต่คำนึงถึงอย่างที่สุดต่อความสบายใจ
และกังวลห่วงใยของทุกคนค่ะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ
โพสต์นี้คุณผู้ชมมีคนเข้าไปอวยพรวันเกิดนายทักษิณเป็นจำนวนมาก
ไปแสดงความดีใจที่นายทักษิณ
จะได้เดินทางกลับประเทศในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้
ส่วนที่อุบลราชธานีสสเพื่อไทย
สมาชิกคนเสื้อแดงทำบุญครับทำบุญให้นายทักษิณ
โดยนายทักษิณได้วิดีโอคอลมาคุยกับคนเสื้อแดง

และเราจะได้พบกันอย่างใกล้ ชิดเมื่อผมกลับ ประเทศไทยการทำบุญวันเกิดที่ อยู่ต่างประเทศครั้งสุดท้า
ซึ่งคงอีกไม่กี่วันก็จะได้กลับ

แต่บังเอิญติดวันหยุดหลายวัน

ก็ ปีนี้จะเป็น ปีวันเป็นการทำบุญวันเกิดที่อยู่ต่างประเทศครั้งสุดท้ายละ
พอวันที่สิบอีกสองวันนี้ก็

นะเราจะไปเยี่ยมพี่น้องที่อุบลนะ
ทีแรกตั้งใจว่าจะกลับเร็วๆนี้
พอดีมันเป็นวันหยุดก็เลยต้องเลื่อนวันหน่อย
วันนี้น้องอิ๊งคงจะประกาศว่าผมจะกลับวันไหน
ก็ไม่กี่วันนี้แหละครับนะ
ส่วนที่กรุงเทพมหานครครับ
สสและอดีตสสจากภักดิ์เพื่อไทย
พรรคไทยรักษาชาติคุณผู้ชมยังจำได้ไหม
ร่วมทำบุญวันเกิดให้นายทักษิณ
ขณะที่พระธรรมสุธีเจ้าวาดวัดหัวลำโพง
ให้พรว่าวันไหนก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้
บุญอยู่ที่ใจพาเราไปได้ทุกที่
ชีวิตเราเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน
เดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายอย่าไปคิดอะไรมาก
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
วยพรให้สิ่งที่ญาติโยมทำวันนี้
ส่งผลส่งกระแสจิตไปถึงนายทักษิณ
ขอให้บุญบารมีคุ้มครองนายทักษิณเจริญรุ่งเรือง

ปิดท้ายครับปิดท้ายนี่ฮะนี่ฮะนี่เลยนี่เลย
แฟนคลับนำเค้กไปอวยพรวันเกิดที่พักเพื่อไทย

ขอให้เป็นปีสุดท้ายที่อยู่แดนไกล
ปีหกเจ็ดกลับมาพื้นแผ่นดินไทย

ประชาชนรากย่าอยากให้ท่านกลับมาผืนแผ่นดินไทย
เพราะท่านคือคนไทยของทุกคน

คุณผู้ชมครับ ในทักษิณทวิตฮะ
หลังจากมีข่าวมีกระแส

ได้มีการทวิตนะครับโดยโพสต์รูปนะฮะ
โพสต์รูปนะครับที่คุณหมอทศพรเสรีรักษ์
วันก่อนจำได้ใช่ไหมครับในสภา
ท่านก็สเก็ตภาพให้กับคุณพิธา

ก็คงให้คุณทักษิณแหละแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ความเคลื่อนไหวที่ร้อนแรงนะคะ
นี้มีคนพูดถึงกันเยอะมากเลยทีเดียว
เมื่อตอนประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบสี่นาที
ก็มีการโพสต์ถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

โพสต์ข้อความบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบสี่ปี

น้องขอให้พี่มีแต่ความสุขสมหวัง
ประสบความโชคดีตามที่พี่ปรารถนา
หวังว่าพี่จะมีความสุขในชีวิต

ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนไตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คุ้มครองให้พี่มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง
และมีโอกาสได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว

และอยู่กับลูกหลานที่พี่คิดถึง
เวลาที่พวกเราเฝ้ารอคอยมาถึงแล้วค่ะ
น้องรักพี่และขอบอกว่า
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พี่ดูแลน้อง
ตั้งแต่น้องจากประเทศไทยมา

น้องคงไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็งแบบนี้
พี่ยังคงเป็นพี่ชายสุดที่รัก

และเป็นบุคคลต้นแบบของน้องตลอดไปนะคะ
อยากจะบอกว่าน้องรักพี่ที่สุดค่ะ
สุขสรรค์วันเกิดค่ะพี่นะคะ
นี่ก็เป็นล่าสุดในโลกออนไลน์วันนี้นะคะ
เดี๋ยวยังมีประเด็นอื่นนะคะ
ที่เรียกว่าเป็นท่าที
จากการที่มีการประกาศว่าคุณทักษิณจะกลับในเดือนหน้า

จะมีรายละเอียดให้คุณผู้ชมก็อยู่กับไทยรัฐนะคะ

คือตอนนี้ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับนายทักษิณนะครับ